เมื่อวานเป็นวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
มันเป็นวันเกิดของผู้ชายชาวไอแลนด์คนหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสาม ปี

ตำรวจสพเมืองพัทยาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามีโรคประจำตัวหลายโรครุมร้าวนะคะ
น่าจะเกิดมาจากโรคประจำตัวนั่นแหละ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองพัทยาชนบุรีได้รับแจ้งเหตุ
ภายในซอยเกษตรศิลป์ห้าตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
อายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นสัญชาติไอซ์แลนด์นะคะ
ในสภาพศพคือจมน้ำภายในสระ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ดำลงไปในน้ำแล้วก็นำร่างขึ้นมาบนขอบสระ
ทีนี้ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าร่างกายมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ไปสอบถามคนแรกที่เขาเห็นเหตุการณ์
ชื่อว่านางสาวมายุรีแซงกระโทกอายุสี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องเสียงดังดังมาก
ก็เลยออกไปดูไปพบว่าผู้ตายนอนแน่นิ่งอยู่ในสระน้ำ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยนางสาวมะยุรีบอกว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ
แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวมานานแล้ว
ตอนแรกไม่ได้เห็นหรอกหนูเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาร้องโวยวายว่ามีคนตายในน้ำแต่ไม่มีใครกล้ามาดูว่าใครหนูก็เลยสงสัยหนูก็เลยวิ่งมาดูเห็นบ้านมันก็เปิดไฟอยู่หนูก็เลยคิดว่าต้องเป็นคนรู้จักหนูก็เลยชะโงกไปดูหนูจำได้ ว่าต้องเป็นผู้ใหญ่เจอรี่คนนี้

เป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็โรคเกร็งลมชักด้วยค่ะ
เรื่องต้นค่ะตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ไปพบเอกสารแสดงตัวตนบุคคลของผู้ตายนะคะ
พบว่าผู้ตายเนี่ยคือวันที่เกิดเหตุ
เป็นวันที่ไปตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเขา
คือเขาเกิด สิบหก ตุลา สองสี่เก้าแปด แล้วก็ตาย สิบหก ตุลา สองห้า
ส่วนศพค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บรักษาที่โรงพยาบาลบังละมุงนะคะ
เพื่อรอญาติมาติดต่อนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ